สำหรับความคืบหน้ากรณีทุจริตการสอบเข้าคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต
เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
ระบุว่าจากการตรวจสอบสถาบันกฎวิชาแห่งหนึ่ง
ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตสอบพบว่า
ไม่ได้ขออนุญาตทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน

สถาบันดังกล่าวนั้นมีการสมัครเรียนแล้วก็ติดต่อกันผ่านทางเฟซบุ๊คเท่านั้น

อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยรังสิต
ก็ได้นำแว่นตาและนาฬิกาของกลางไปมอบให้กับพนักงานสอบสวน
เพื่อประกอบการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องครับ
แว่นตาติดกล้องวิดีโอและนาฬิกาข้อมือสื่อสาร

คณะแพทยศาสตร์ทันตแพทยศาสตร์
และเภสัชศาสตร์ของมหาวิทยาลัยรังสิต
คือของกลางที่ร้อยตำรวจเอกจอมเดชรีเมฆ
อาจารย์ประจำสาขาวิชาอาทยาวิทยา
และการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิต

สถานีตำรวจภูทรปากคลองรังสิต
เพื่อประกอบการสอบปากคำและดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้อง
หลังจากที่มหาวิทยาลัยรังสิตเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันเกี่ยวกับการทุจริตดังกล่าว
โดยร้อยตำรวจเอกจอมเดชระบุว่าการดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่มีส่วนในการทุจริตสอบครั้งนี้
เป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนที่ต้องตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริง
ว่ามีบุคคลใดเกี่ยวข้องกับการทุจริต
แต่ในส่วนของมหาวิทยาลัยเองก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
เกี่ยวกับเรื่องข้อสอบหลุดไปจากมหาวิทยาลัยรังสิตจริงหรือไม่ และมีใครเกี่ยว
ด้านของพลตำรวจตรีถาวรขาวสะอาดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีระบุว่า
กระบวนการในวันนี้ตำรวจยังไม่มีการสอบปากคำผู้เข้าสอบทั้งสามคน
เนื่องจากบุคคลทั้งสามได้ติดต่อขอเลื่อนการให้ข้อมูลออกไปก่อน
โดยให้เหตุผลว่ายังไม่พร้อม และต้องขออนุญาตผู้ปกครอง ซึ่งจะมีการนัดหมายกันอีกครั้ง
ขณะที่นายอดินันท์ปากบารา เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือสช.ออกมาระบุว่า
จากการตรวจสอบสถาบันกวดวิชาแห่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตสอบแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตพบว่า
สถาบันกวดวิชาดังกล่าวไม่ได้ขออนุญาตจดทะเบียนกับสชและยังพบอีกว่า
สถาบันดังกล่าวมีการสมัครเรียนและติดต่อกันผ่านเฟซบุ๊กเท่านั้น
และไม่มีสถานที่ตั้งหรืออาคารในการเปิดสอน
ขณะนี้มีโรงเรียนกวดวิชาในการดูแลของสชทั่วประเทศ สองพันหกร้อยยี่สิบหก แห่ง
แบ่งเป็นในกรุงเทพมหานคร หกร้อยแปดสิบ แห่ง และต่างจังหวัด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก แห่ง
ที่ผ่านมามีการส่งหนังสือเวียนเพื่อกำกับดูแลการทำงานของสถาบันกวดวิชา
ซึ่งพบการกระทำผิดเป็นระยะระยะ
สำหรับรองเลขาธิการแพทยสภาพลอากาศตรีนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญ
ได้แสดงความคิดเห็นต่อกรณีดังกล่าวว่า
ยอมรับว่าคุณภาพหลักสูตรเรียนแพทย์ของประเทศไทยมีมาตรฐานทัดเทียมต่างประเทศ
แต่ที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องของจริยธรรมและคุณธรรมของผู้ที่เข้ารับการศึกษา
ที่กำลังสะท้อนว่ามีคุณธรรมจริยธรรมลดลง
โดยนักศึกษาแพทย์ใช้ระยะเวลาเรียนจบหลักสูตรทั้งหมด หก ปี
จากนั้นจะได้ใบปริญญาบัตรจากแพทยศาสตร์บัณฑิต
ซึ่งยังไม่สามารถนำไปใช้ในการประกอบวิชาชีพได้
สำหรับผู้ที่ต้องการประกอบอาชีพแพทย์ ทั้งผู้ที่เรียนจบในประเทศและต่างประเทศ
ต้องผ่านการทดสอบความรู้ของแพทยสภาอีกครั้ง
เพื่อออกใบรับรองประกอบวิชาชีพให้
ซึ่งคณะกรรมการแพทยสภาจะมีการสอบปีละสามครั้ง
ทุกคนต้องสอบผ่านทั้งสามครั้ง